คุณผู้ชมคะกลับมาในช่วงสายตรวจโซเชียลนะคะมาพบกับน้องเฟื่องเช่นเคยค่ะ
ใช่ค่ะอรุณสวัสดิ์คุณผู้ชมนะคะ เช้าวันนี้นะคะมีข่าวเรื่องราวบนโลกโซเชียลหลายเรื่อง แล้วก็มีเรื่องบนท้องถนนที่ให้คุณผู้ชมต้องมาช่วยดูกันหลาย ๆ คลิปเลย
ค่ะ เริ่มจากคลิปแรกก่อนเลยนะคะ เป็นคลิปที่น่ากลัวเหมือนกัน รถตู้เนี่ยขับสวนเลนอีกแล้ว แหกเลนออกมา เอ๊ะ จะน่ากลัวขนาดไหนไปดูกันเลยค่ะ

อุทิศ ท่ามกลางการจราจรหนาแน่นนะคะ
อยู่ๆรถตู้โดยสารสาธารณะสายต่อเต่า หนึ่งสองสี่หก คันหนึ่งเนี่ย
ก็ได้ขับกินเลนขวาสวนทางมา
ทำให้เจ้าของคลิปไม่สามารถขับไปได้
ส่วนทางรถตู้อะก็จอดกันอยู่อย่างนี้แหละค่ะ
ไม่มีท่าทีว่าผิดนะจะหลบอะไรทั้งนั้นนะคะ
หลังจากเหตุการณ์นี้รถคันนี้ก็ขับไปต่อค่ะ
แล้วก็ไปเจอกับรถตู้โดยสารสายเดิมอีกคันนึง

ผู้ โพสต์ ถูกสองคันแล้วเป็นสายเดียวกัน ในเส้นเดียวกัน อืมนะคะ อ๋อ นี่สองคัน โอ้โฮ นี่
เขาก็แบบอ้าวบีบแต่กันขนาดนี้มีการไม่ยอมกัน
ผิดเลนอย่างนี้นี่ทำไมไม่หลบล่ะฉันมาเลนถูกของฉันนะคะ
แล้วก็เขียนข้อความบอกว่าตามท้องเรื่องรถตู้วินสยามนิเวศจุฬา
รถคันอื่นอาจจะหลบให้แต่ผมไม่
ยืนยันชัดเจนขวางถนนกันอยู่แบบนี้นะคะ
ซึ่งเจ้าของคลิปก็เปิดเผยกับทีมข่าวสั้น
บอกว่าช่วงเช้าเวลาประมาณหกโมงถึงหกโมงครึ่งเนี่ย
รถตู้วินนี้จะวิ่งคู่กันมาเสมอ แล้วก็เป็นจังหวะที่ตัวเองเนี่ยถ่ายคลิปได้พอดี
ซึ่งจากที่เห็นส่วนใหญ่นะคะพฤติกรรมของคนขับรถตู้วินนี้
ก็มักจะวิ่งสวนเลนเป็นประจำค่ะ

ก็ได้สอบถามไปยังฝ่ายประชาสัมพันธ์ของกรมขนส่งทางบก
ก็เปิดเผยว่าขณะนี้เนี่ยได้รับแจ้งเรื่องแล้ว
แล้วก็ส่งเรื่องให้ทางกองตรวจการขนส่งทางบกตรวจสอบอยู่
ถ้าคืบหน้ายังไงจะรายงานให้ทราบต่อไปนะคะ

จริงแล้วเขาก็มั่นใจว่าเรามาเลนถูกไงคนที่ผิดแหละต้องหลบ
และประเด็นคือรถตู้คันแรกเนี่ยถ้าเห็นข้างหน้ามีช่องว่างที่จะเบี่ยงเข้าไปได้เลย

นั่นน่ะสิไม่ปลอดภัยนะคะแบบนี้แล้วก็ไม่ไม่

นะคะเดี๋ยวตรวจสอบกันต่อเดี๋ยวไทยรัฐทีวีนำมารายงานความคืบหน้านะคะ